เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทีมฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะก็ได้เดินทางไปที่อินโดนีเซียนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนัดที่สองกลุ่ม จี เจอกับอินโดนีเซียค่ะ
โดยผลงานของทั้งสองทีมในนัดแรกนะคะ ทีมชาติไทยก็เสมอกับทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทีมชาติอินโดนีเซียค่ะ เปิดบ้านแพ้ให้กับทีมชาติมาเลเซียไปสองประตูต่อสามค่ะ
ซึ่งศิวลักษณ์เทศสูงเนินนะคะผู้รักษาประตูกัปตันทีมก็บอกค่ะว่าสภาพทีมพร้อมเต็มที่ช่วงที่ผ่านมานะคะอากิระนิชิโนะผู้ฝึกสอนก็ยังไม่เน้นเรื่องแท็กติกที่จะเล่นกับอินโดนีเซียแต่เน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายส่วนเรื่องของความปลอดภัยทุกคนในทีมไม่เป็นกังวลค่ะ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มาดูแลมาตรฐานมาตรฐานการจัดการแข่งขันนะคะ โดยเจ้าแชมป์ก็บอกค่ะว่าการไปเยือนอินโดนีเซียนัดนี้ไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมชาติไทยเนื่องจาก
ว่าสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของแฟนบอลเจ้าถิ่นค่ะ ก็มองว่าอินโดนีเซียเล่นในบ้านก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ
เพราะว่า หนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมนะครับคนดู ก็เยอะด้วยอะไรเงี้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยนะครับ
แล้วก็จะพยายามเอาแต้ม สามแต้มกลับมาเมืองไทยให้ได้ครับผม
เช่นเดียวกับเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินนะคะ
ก็เชื่อว่าเป็นงานยากของทีมชาติไทยค่ะ
แต่ว่าทุกคนต้องพยายามอย่างเต็มที่
ในการคว้าสามคะแนนจากเกมนัดนี้ให้ได้ค่ะ
แบบนี้แน่นอนว่า ทีมชาติไทยเราก็อยากได้แต้มจาก

แต่ว่าพวกเราจะพยายามเต็มที่ครับ
อยากให้แฟนๆชาวไทยนะครับช่วยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
พวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็เอาแต้มกลับมาบ้านให้ได้ครับ
อย่างที่เจบอกนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยค่ะ
บุกไปเยือนอินโดนีเซียวันอังคารที่สิบกันยายนนี้นะคะ
ที่สนามเก่าที่เมื่อก่อนเราคุ้นเคยกันก็คือเสนายันนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะคะ
เวลาหนึ่งทุ่มตรงเข้าสัญญาณนะคะ
แข่งขันหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็สามารถชมได้อีกหนึ่งช่องทาง
คือแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ

แข่งขันทั้งหมดสามคู่ด้วยกันนะคะ

แล้วก็หกโมงครึ่งสองคู่นะคะ